ข่าวลือแรงมากก่อนหน้านี้เพิ่งยังไม่ทันเคลียร์เลยที่บาร์ที่เยาวราชเนี่ยนะคะ

ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณสงกรานเตชะนรงค์กับนางเอกสาวสุดแซ่บนะครับ

วันนี้สดร้อนจริงมีข่าวซุบซิบมาจากคาเฟ่ดังแถวอารีนะจ๊ะ
บอกว่ามีคนตาดีเนี่ยเห็นทั้งคู่ไปกันแบบสองต่อสองอีกแล้วนะฮะ

ตัวกับครอบครัวที่เขาใหญ่มาแล้วด้วยค่ะ
แล้วลึกไปกว่านั้นค่ะวงในกระซิบมา

ยบตั้งสี่ห้าเดือนก่อนหน้านี้แล้วว่าอย่างนี้นะคะ

เดี๋ยวไปรอฟังชัดจากปากของสาวแมทนะฮะ

เขามีงานออกมีคิวออกงานอีเวนต์

แบบเผ็ดร้อนแรงพริกกี่เม็ด
พลิกยกสวนแบบในคอมเมนต์ในอินสตราแกรมของเธอหรือเปล่า

นักข่าวก็เตรียมนะฮะ

ถ้าเขาให้สัมภาษณ์นะเดี๋ยวแต่เก็บคำตอบมาฝากกันแน่นอนนะคะคุณผู้ชม